สบัดทั่วไทย

ตอนนี้ผมอยู่ที่ทวีชัยฟาร์มจระเข้
จังหวัดราชบุรีครับ
วันนี้ผมจะมาให้อาหารจราเข้
แล้วก็เลี้ยงจราเข้ด้วยล่ะครับ
เรียกได้ว่าเป็นภารกิจเสี่ยงเสี่ยงตายเลยก็ว่าได้นะครับ
เอ้าเอาโหผมเจอเฮียเขาแล้วครับ

เป็นผู้ที่ดูแลฟาร์มจราเข้แห่งนี้

ครับเฮียครับเวลาเราจะไล่จราเข้เนี่ยฮะ
เรามีวิธีทำไงบ้าง อ๋อ เราต้องครอบปลายจมูกเขาอย่างเงี้ยครับ ถ้าบางตัวไม่ไปเราจะแหย่ซ้ายแหย่ขวามันเราขี่จักรยานจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็เนี่ยเราแหย่อย่างเงี้ยอย่าให้เลี้ยวซ้ายจะให้เลี้ยวขวาแล้วก็แหย่อย่างนี้ แหมคุณผู้ชมครับ
ทีแรกผมกะว่าจะลองมาเป็นลูกมือเฮียสิทธิ์
ฝึกเลี้ยงจราเข้ดูสักวัน

เกิดมาเพิ่งเคยได้อยู่ใกล้จราเข้ที่สุดก็วันนี้เอง
บอกเลยว่า น่ากลัวมากๆเลยครับ
บ่อที่เราเห็นอยู่นี้มีจระเข้ถึงสี่ร้อยตัว
เป็นไซส์ใหญ่ระดับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยครับ
เพราะที่ทวีชัยฟาร์มเขาเพาะลูกจราเข้ขายเป็นหลักครับ
จราเข้เขาจะผสมพันธุ์กันในน้ำ

เฮียสิทธิ์ได้สอนผมทำรังฟักไข่จราเข้ด้วยครับ
เราใช้พวกใบไม้เนี่ยถ้าเราใช้ฟางส่วนมากเราจะใช้ฟาง
วางเป็นก้อนๆแล้วก็กรอบขึ้นมาเป็นกองกองกองเงี้ย แล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาเลยครับเนี่ยเขาจะแหวกช่วงกลางเนี่ยแล้วไข่ลงไปไข่เสร็จแล้วก็จะกวาดทรายรอบๆข้าง
คือกบคือกบไปกบกบกบเป็นรัง
กบไปทุกวันนะถ้าเราไม่รีบเก็บเขาจะกบรังใหญ่มากเลย ดูพ่อแม่พันธุ์กันไปแล้วตามผมมาดูจระเข้ระดับอนุบาลกันบ้าง
ครับ ว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยจระเข้จะน่ารัก หรือว่าน่ากลัวกันแน่เฮ้ย เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ่ออนุบาลนะครับใช่
ครับเฮีย แล้วอย่างบ่อนี้นะครับน้องจระเข้เนี่ยอายุเท่าไหร่ฮะถึงจะ ครับ

เสียงเหมือนเสียงเสียงแมวไหม

ที่นี่นอกจากเพาะพันธุ์ลูกจราเข้ขายแล้ว
ยังทำครบวงจรทั้งโรงชำแหละ

ที่พร้อมชำแหละและแปรรูปมาส่ง

เอาแล้วขอจับหน่อยครับตายยัง

คุณผู้ชมครับหลังจากที่พี่เขาใช้ไฟช็อตไปตรงจมูกแล้วเนี่ย

ตื่นตอนนี้นะลูก อุ้ยเฮียครับผมถามนิดนึง

เจาะไปเพื่อให้ถึงหัวสมองของจระเข้

เดี๋ยวเราจะเริ่มเอ่อเลาะเนื้อจากตรงนี้ใช่ไหมครับ

มีดคมมากค่ะคุณผู้ชม

ต่อไปหลังจากนี้ก็คือต้องแล่ตัวส่วนหนังเนี่ยออกจากเนื้อ

ให้แบบติดเนื้อมันนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้เข้าหนังไปลึกมาก
เพราะว่าเดี๋ยวหนังจะเสียหายนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าส่วนนี้
เดียวเป็นหมื่นเลยแหละครับมือไม้ที่ผมกำลังจะจับมีดนี่อ่อนเลยทีเดียวครับกลัวจะทำหนัง
ที่เคขาดแล้วก็ไม่มีปัญญาจะใช้คืนเฮียสิบแล้วสิครับเรื่องราวการทำฟาร์มจระเข้
ยังไม่หมดนะครับแล่หนังแล้วก็ต้องชำแหละเนื้อปรุงอาหารตอนหน้ามาติดตามต่อกันครับว่าเนื้อจระเข้แต่ละส่วนเขาแล่ยังไงและเอาไปทำเมนูอะไรบ้างนะอย่าพลาดชมกันนะครับในสบัดทั่วไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบาย
กับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง